เกาทันเมื่อขึ้นสายแล้วต้องยิงให้เต็มเหนียว

ยอมนะยอมว่าแม้จะยิงลูกธนูไปแล้วเนี่ย
แล้วจะโดนตัดหัวเขาก็ยอม
เพราะจะทำให้แม่ทัพชนะสงครามทันที
นี่คือโพสต์ของทนายอนัญชัยชายเดชครับ
ธนูหรือว่าเกาทันเมื่อขึ้นสายแล้วต้องยิงให้เต็มเหนียวและตรงเป้าหมาย
ขณะที่แม่ทัพออกรบอยู่บนหลังม้า
เล็งและยิงลูกธนูออกไปยังศัตรูฝ่ายตรงข้าม
ทุกดอกที่ยิงออกไปถูกศัตรูอย่างแม่นยำจนศัตรูถึงแก่ความตาย
และกำลังเล็งจะยิงอีกหนึ่งดอกไปยังแม่ทัพของศัตรู
ซึ่งหากยิงธนูดอกนี้ไปการรบครั้งนี้จะชนะทันทีโอนี่แฟนสามก๊กแน่ๆ แต่ในขณะที่แม่ทัพกำลังจะยิงธนูนั้น โอ้โหคุณผู้ชมท่อนนี้ท่อนนี้พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อ่า ครับครับ
แต่ในขณะที่แม่ทัพกำลังจะยิงธนูนั้น
มีพระราชโองการจากฮ่องเต้ว่าให้ถอยทัพ
เพราะศัตรูขอเจรจาแม่ทัพจะทำอย่างไร
ถ้าถามตนตนจะตอบว่าเกาทันเมื่อขึ้นสายแล้วต้องยิงให้เต็มเหนียวและตรงเป้าหมาย
ถ้าตนเป็นแม่ทัพตนยิงแม้จะขัดราชองค์การและกลับมาถูกตัดหัวก็ตาม
เพราะแม่ทัพจะชนะศึกครั้งนี้ทันที
ศัตรูจะเกรงกลัวไม่กล้าต่อกรอีกต่อไป

แท็กทิ้งท้ายในสนามรบแม่ทัพย่อมใหญ่กว่าฮ่องเต้

ต่อมาทีมข่าวก็เลยไปถามทนายอนันต์ชัยนี่แหละถึงโพสต์นี้
ระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กเป็นคดีที่คู่กรณีคือ
ตำรวจชุด พี ซี ที ซึ่งหากการทำคดีคือสนามรบ อืม
บิ๊กโจ๊กเป็นฮ่องเต้ส่วนตนก็คือทนายอนันต์ชัยเป็นแม่ทัพ
เมื่อเวลาได้เปรียบต้องยิงธนูเด็ดหัวแม่ทัพ
ใครก็ห้ามตนไม่ได้แม้อาจขัดต่อคำสั่งฮ่องเต้ครับ
ตอนนี้ณเวลานี้ถ้าเปรียบเสมือนนักรบเนี่ยนะฮะ
บิ๊กโจ๊ก ท่านเป็นฮ่องเต้เปรียบเทียบเปรียบเปย
ส่วนพี่นี่เป็นแม่ทัพ ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่เนี่ย
เราประเมินสถานการณ์แล้วว่า ถ้าเรายิงธนูดอกนี้ไปอะ
แม่ทัพมันตายแน่เราก็ต้องยิงถ้าเกิดจะมีแม่ทัพ
ท่านจะมีฮ่องเต้เนี่ยหยุดก่อนหยุดก่อน
ขอเจรจาก่อนเนี่ยในขณะที่พี่กำลังได้เปรียบเนี่ย
พี่ไม่ยอมหรอกถึงแม้จะมีการขอฮ่องเต้จะสั่งให้บุตร
นะครับ อนันตชัยก็ไม่ยอม ไอ้ประโยค เกาทันเมื่อขึ้นสายแล้ว
ต้องยิงให้เต็มเหนียวเนี่ยเป็นของตันหลิมนะคุณผู้ชมในสามก๊ก ทนายอนันต์ชัยก็ยังย้ำถึงกำหนดการบิ๊กเซอร์ไพรส์อะ เออ มี แต่ อย่างที่พี่น้ำแข็งบอกคือเลื่อน เลื่อนจากสามตุลาคมเป็นห้าตุลาคมครับ อืม อ้าว อ้าวยัง มีใช่ไหม อ้าว อ้าว ค่ะ ตกลงวัน ไหนนะเออ
เขาบอกว่าจะมีคนมาเปิดโปรงข้อมูล
จนสะเทือนสถานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วบุคคลนี้เป็นคนดังแวดวงสีกากีนะ
แต่ไม่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กและแปดนายตำรวจเพียงแต่ว่า เรื่องที่จะนำเสนอเนี่ย
จะทำให้สังคมเข้าใจเหตุผลที่ ทำไมรองโจ๊กถึงโดนเล่นงานครับ
วันที่ห้าเนี่ยหนึ่งไม่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊ก
ไม่เกี่ยวกับแปดคนแต่เป็นเรื่องอื่นแล้วแล้วคนที่จะไปกับผมเนี่ย
ก็เป็นบุคคลที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ โอ้นานแล้ว รู้จักมานานหรือยัง
ในแวดวงสีกากีใช่ไหมครับ เหมือนกันใช่

แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวันก่อน
แล้วก็ให้การเป็นพยานในคดีและร้องความเป็นธรรม
อีกทั้งการกล้าเปิดหน้าให้สัมภาษณ์ก็ชัดเจนแล้วว่า
ตำรวจทั้งแปดนายตกเป็นผู้ถูกร้องนะครับคุณผู้ชม

บอกว่าดูท่าทางแววตาคำพูดของเขาเนี่ย
คือบอกได้เลยว่าเขาพูดความจริงอันนี้คือทนายอนัญชัยพูดนะ
แล้วแต่ยังไม่เปลี่ยนฉายาให้ใช่ไหม

ไม่กลับไปเป็นโจ๊กหวานเจี๊ยบ ยังยังคงอยู่นะ
จริงหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีบัญชีม้า
ที่ไปโยงกับแปดตำรวจก็เกษียณราชการเหมือนกันนะ อ๋อ

อันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตราชการใช่ไหม
แล้วอย่างนี้ท่านเกษียณอายุราชการคดีต่าง มันยังจะไปต่อไหม
ยังไงก็มีแน่นอนค่ะเพราะว่าหลังจากนี้
เตรียมเรียกละนักข่าวที่บอกว่าไปมีเอี่ยวรับเงินเรื่องนี้ด้วย

ก็ยังเข้ามาทำงานที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้าตามปกติเลย
เพื่อที่จะเตรียมสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องกรณีบัญชีม้า
ในคดีแปดนายตำรวจที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีการสังเกตด้วยบอกว่าทีมทนายความ
ซึ่งอ้างตัวเป็นฝ่ายกฎหมายของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาปักหลัก
อำนวยความสะดวกกลุ่มบุคคลที่ต้องไปเข้าให้ปากคำ
เอาหลักฐานเส้นทางการเงินมาแสดงความบริสุทธิ์
ซึ่งทางด้าน ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
พลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนอง
ก็บอกว่ากรณีนักข่าวแปดคนแบ่งเป็นสื่อมวลชน
สังกัดสำนักข่าว เจ็ด คน และอีกหนึ่งคนเนี่ยสังกัดองค์กรสื่อนะคะ
บอกว่ารายละเอียดของคดีนี้เป็นความรับผิดชอบ
ของพลตำรวจตรีสำริดเกตแย้ม ผู้ทรงคุณวุฒิ อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ดังนั้นต้องขึ้นอยู่กับหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ออกหมายเรียกกลุ่มนักข่าวเมื่อไหร่
แต่ว่าพลตำรวจตรีสำริทเนี่ยท่านเกษียณอายุราชการ
คือวันนี้วันที่ สามสิบ กันยาเนี่ยวันสุดท้ายแล้วแหละ
หลังจากนี้ก็จะต้องรอคนที่จะมารับหน้าที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนคนใหม่
ก่อนที่จะมีการออกหมายเรียกตามขั้นตอนต่อไป
แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมช่วงสักบ่าย
ทางพลตำรวจโทคริสปริยเกตรองผู้กำกับสืบสวน
สพสำรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการ
นายตำรวจคนสนิทของบิ๊กโจ๊กที่บอกว่าเป็นคนจัดการ

เดินทางมามาให้ปากคำเวลาที่เราเห็นข่าวรองคริสเนี่ย
ทุกครั้งเราจะมาพร้อมรอยยิ้มจริงนะ ใช่

ถูกต้องถ้าจะเป็นนายตำรวจคนเดียว
ที่ที่เหมือนกับเราเห็นรอยยิ้มเขาในทุกครั้ง

ยืนยันเท่าที่สังเกตว่าพอเราเห็นว่ายิ้มให้ใช่ไหม
เมื่อวานนี้นักข่าวก็เลยรีบสอบถามเลย
เรื่องคดีแปดนายตำรวจซึ่งตอนถามนะ

เขาบอกว่า สีหน้าเปลี่ยนไปนี่ไง
เห็นไหมสังเกตสีหน้านะคุณผู้ชม

มาพบพนักงานสอบสวนที่พนักงานสอบสวนเรียกมาพบแค่นั้นเองครับผม แล้วเมื่อคืนเมื่อคืนไปหาพี่ต่อไหม ไม่ได้ไปกับพี่โจ๊ก ผมไม่ทราบครับ ผมผมไม่ได้ไปครับผมไม่ได้ทราบเลยครับ ผมไม่ทราบจริงครับ แล้วเรื่องเรื่องบัญชีเงินที่มันออกจากพี่คิดไป
หาหลายคนเลยเนี่ย ของเออ บัญชีเงินบัญชีเงินของใครครับ เงินที่โอนเข้า

คือนี่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นตำรวจรู้ว่าเป็นตลกนะ

ดูลักษณะบุคลิกท่านอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้แม่

ตอนที่ตอบคำถามคือก็บอกว่าเรื่องนี้แบบชี้แจงไปหมดแล้ว
ยืนยันในความบริสุทธิ์แล้วก็ชี้แจงเส้นทางทางการเงินได้
คืออาจจะไม่ได้ยิ้มทุกช็อต
เพราะว่าเวลาโดนตอบคำถามก็ต้องตอบ
แล้วคำถามนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นคำถามที่เอื้อให้มันยิ้มได้

สุดท้ายคือแบบว่าเข้ารถปิดประตูปึ้ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศเมื่อวานนี้แล้ว
ซึ่งเมื่อวานนี้รองคริสก็เข้าให้ปากคำคนเดียวนะคะ
ไม่เจอตำรวจคนอื่นในกลุ่มลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก

แล้วจริงจำได้ไหมอะ

คริสเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงิน ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย รองคริสก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
แต่ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยแหละต้องดูต่อการให้ปากคำต่าง
ข้อมูลต่างชี้แจงได้ไหมได้ทั้งหมดหรือเปล่า
แล้วมันเชื่อมโยงนำไปสู่เรื่องเกี่ยวกับพนันออนไลน์ยังไงบ้าง
คือรองโจ๊กท่านก็บอกเองบอกว่าสิ่งนี้ท่านก็ชี้แจงแทนรองคริสไม่ได้
คริสต้องมาชี้แจงเองว่าทำไม เงินที่รองโจ๊กเนี่ย
ให้ ในการ ดูแล ให้กับลูกน้องทำคดีทำไมใช้บัญชีม้า ให้ ไป
ก็มินนี่หลังจากออกมาเปิดเผยเรื่องราวว่า

ก็ต้องฟังคนข้างหลังพี่เบิร์ตบ้าง

เขาบอกว่าฟังการให้สัมภาษณ์ของมินนี่แล้ว ครับ
เชื่อว่าเป็นการพูดความจริงนะ

ทีมข่าวได้โทรคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิ

แล้ว พันตำรวจเอกภาคภูมิ
ก็ยืนยันว่าความจริงก็คือความจริง

แล้วก็มีภาพหลุดระหว่างตัวท่านกับมินนี่

ร่องหนึ่งเนี่ยมองว่าการที่ชุดจับกลุ่มทำแบบนี้

โดยตำรวจแล้วหลุดไปอยู่ในมือบุคคลภายนอกเนี่ย โดยเจตนาของเขาคืออะไรอะทำไมไม่เอาเป็นใช้
พยานในคดีเท่านั้น เอาออกมาเปิดเผยเนี่ย
มัน จะคิดเป็นเจตนาอย่างอื่นยังไงล่ะครับแล้วคนที่เสียหายคนก็คือผม

เขาไม่ได้สนใจกับเรื่องเรื่องคดีหรอกเขาต้องการ
ต้องการทำให้เกิดความเสียหาย
ย้อนกลับไปกับคำให้สัมภาษณ์

มีพฤติการพยายามให้เธอเขียนคำให้การ
ซัดทอดไปยังพันตำรวจเอกภาคภูมิ
ว่ามีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน

ภาพทางขวาเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ฟังเต็มอีกครั้ง

แล้วมินนี่เองมีการปฏิเสธ

นี่ครับ อันนี้คนที่ใช้ไลน์ชื่อ เอ็ม พี แปดแปดแปดเนี่ย คือใคร ลูกน้องบัญชีชื่อ เป็นลูกน้องบัญชีค่ะ
ชื่อปราง ชื่อจริงชื่อ อรณีนามสกุล ไม่แน่ใจอรณีนามสกุลอะไรพี่ ทรงอรุณ ทองอรุณอ่าอ่าเป็นลูกน้องเราเนาะซึ่งเขาอ่าส่งยอดใช่ เอ่ออรณีค่ะ ไม่แน่ใจ ทรงอรุณ ทอง
โก ใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ

ท่าทีของคุณมินนี่ไหม ก็ไม่ได้ป

พอถามอรณี อรณีปุ๊บ

มีการโอนยอดโอนยอดพนันมา

นี่คือภาพเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม

ก็ถามถึงคนชื่ออรณีตำรวจก็เอารูปมาให้ดู
ถามว่าใช่ไหมคุณมินนี่ก็ตอบใช่
แล้วก็เปิดบทสนทนาของอรณี
ก็พบว่ามีการส่งตารางสรุปยอด
ที่ส่งมาในไลน์ของมินนี่นี่แหละ

แล้วก็มีการถามต่อว่าโทรศัพท์ในมือ

คุณมินนี่พยักหน้าครับ

ตอนที่ไปจับกลุ่มที่บ้านใช่ไหม จับกลุ่มแล้วก็

สอบถามเบื้องต้นโดยไม่มีทนาย

เพราะว่าอย่างบ้านเขาบ้านก็หรูเป็นสิบล้าน

ในมุมของเขามันมีมุมไหน

คนหนึ่งชื่อเจอีกคนนึงสูงผิวคล้ำ

เขาอาจจะเปิดในมุมกล้องวงจรปิดมาก็ได้
แล้วก็ไหนจะที่ทนายอนัญชัย

คุณผู้ชมวันก่อนที่

ให้สัมภาษณ์ไปคุณผู้ชมรู้สึกยังไง
แต่คนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยเด็กเล่านิทาน

นะครับ ถ้าผมจะผิดก็พี่พี่อนันตชัย
ไม่ได้พามินนี่ไปที่งานมินนี่ไปเองกับใครไม่รู้
แต่มินนี่บอกว่านะครับไปกับพี่หนึ่งนะวันที่ไปร้องคาราโอเกะ

นี่แหละครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พูดถึงกรณีที่มินนี่เขาให้สัมภาษณ์วันก่อน
ว่าโอ้โหนี่ท่องสคริปต์ชัดทุกอย่างพูดตามเนื้อหาที่
ทนายความนำมาแจกให้กับสื่อมวลชนเลย
คิดว่าน่าจะท่องมาตั้งแต่อยู่สิงคโปร์แล้วมั้งนะฮะ
ถึงจะพูดเหมือนในกระดาษทั้งหมดแบบนี้
แต่ยิ่งพูดก็ทำให้ยิ่งแย่นี่คุณอัจฉริยะเขามองนะ
เพราะมันขัดแย้งกับสิ่งที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
กับพันธบทเอกภาคภูมินะครับ
เคยพูดไว้โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการให้รองหนึ่งยืมเงินน่ะ
คุณอัจฉริยะแบบตั้งข้อสังเกตบอกว่าโอ้โหเป็นตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอก
จะไปยืมเงินเด็กกระโปโลมันได้ยังไง
เด็กกับโปโลเออนะ
คุณอัจฉริยะกับคุณทนายเดชาเขามองคล้ายกันเขาบอกว่า
การพูดของมินนี่เนี่ยมีการจัดเตรียมมา
แต่ก็ถือว่าเตรียมตัวดีนะเป็นมืออาชีพนะ
ทนายเดชาระบุบอกว่าการปฏิบัติตัว
การปรากฏตัวของมินนี่เนี่ยโอ้โหเตรียมการมาอย่างดีนะ
มีทนายมาประกบมีสคริปต์มีข่าวแจก
แล้วก็ขอบเขตการให้สัมภาษณ์ชัดเจน
พูดเฉพาะความสัมพันธ์กับพันธบทเอกภาคภูมิเท่านั้น
เชื่อว่าทุกคำพูดเนี่ยผ่านการปรึกษาทนายความ
มาเป็นอย่างดีนะว่าจะต้องพูดแบบไหน
ระมัดระวังที่จะไม่ซัดทอดถึงคนอื่น
แล้วแม่ ฉลาดพูดจริงๆลองฟังทนายเดชาครับ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆธรรมดาอะไรก็ว่าไปมีลูกอายุหกขวบหนูมินนี่ก็เป็นคนฉลาดเธอแก้ตัวให้กับพี่หนึ่งด้วย มาในคราวนี้แล้วในขณะเดียวกันเธอก็แก้ตัวให้กับ บิ๊กโจ๊กด้วยว่าพี่โจ๊กไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้อะไรเลยทำให้ภาพของทีมงานโจ๊กหรืออะไรแบบดูดีขึ้น
น้ำหนักคดีก็ดีขึ้นแล้วก็เธอไม่ได้รู้สึกว่าเธอจะต้องติดคุกเลย
นะและสุดท้ายก็เลิกลากันไป
ทนายเดชายังตั้งข้อสังเกตอีกคุณผู้ชม
ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่ารูปคู่น่ะ
รูปคู่ของบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อ
อันนี้มาถึงเรื่องนี้แล้วนะมาถึงเรื่อง
แล้วนะรูปคู่นี่รูปนี้รูปนี้แม่อาจจะเป็นมวยล้มต้ม
คนดูเพราะเชื่อว่าไม่นานนะครับแม่เรื่องมันก็จะค่อยเงียบ
ไปเงียบไป เดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ตก็ทนายอนัญชัยบอกไม่มีนะ
มวยล้มต้มคนดูอะ อะก็ต้องดูว่าฝ่ายฝ่ายทนาย
อนัญชัยเขาจะว่ายังไงแต่ฝ่ายนี้เขามองแบบนี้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
กาญจนาภิเษกแถวแถวบางเขนนะคะ ซึ่งโครงการนี้เป็นบ้านหรูโครงการใหม่แหละ เพิ่งเปิดมาปีสองปีอะแล้วมีสระว่ายน้ำส่วนตัวที่บ้านของคุณมินนี่เนี่ยปิดเงียบมีการคล้องกุญแจล็อกจากข้างนอกถามรปภรปภบอกว่าตั้งแต่วันที่คุณมินนี่มาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้กลับเข้ามาที่บ้านเลยปกติบ้านหลังนี้มีอืม แม่บ้านอยู่คนเดียวมินนี่เนี่ยมาอยู่บ้านได้สักสองปีจะไปไปมาๆไม่ได้อยู่ประจำรปภ.

เห็นนะคุณมินนี่เป็นลูกบ้านที่อัธยา
ดีน่ารักเป็นกันเองไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร ลองฟังดูค่ะ ยังไม่กลับแต่วันแม่บ้านเขาก็อยู่นั่นน่ารักครับ ใช่ครับแกเป็นคนน่ารัก คุยดีเหรอ อ๋อแสดงว่าเพื่อน
บ้านอะไรเขาก็อัธยาศัยกันดี ใช่ครับ
โครงการหมู่บ้านที่คุณมินนี่อยู่เนี่ยนะคะ
นาดสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำ

แล้วก็ราคาเริ่มต้นนี่ก็เก้าล้านถึงสิบสามล้าน
นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้รวมตกแต่งอะไรเลยก็เป็นบ้านหรูเลยล่ะค่ะ
ทีนี้ที่บอกว่าความเคลื่อนไหวของมินนี่ผ่านโซเชียลมีเดีย

ใช่ตอนที่กลับมาจากสิงคโปร์เลยเป็นภาพนิ่งนะคะ
ตอนที่ให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกแล้วก็มีช็อตตอนที่นั่งอยู่ในโรงพักด้วย
แคปชั่นเป็นอีโมจิชูสองนิ้วแล้วก็เขียนข้อความ
แท็กบันทึกไว้แฮชแท็กมินนี่
เพลงประกอบก็คือเพลงรักที่ดีคือรักตัวเอง
คนมาให้กำลังใจมาคอมเมนต์เยอะเลยคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่ก็จะชมเรื่องหน้าตาแหละน่ารักโลกมักอ่อนโยนกับสาวน่ารักเสมอ
สัมภาษณ์นางฟ้าชัดเรื่องคดีเนี่ยไปดูนะว่า
จะมีใครพูดถึงคอมเมนต์เกี่ยวกับทางคดีอะไรไหม มีไหม
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเออก็ถูกผิดไปสู้กันในชั้นศาล
ทีนี้ไม่ใช่แค่นั้นอยากรู้ไหม
นอกจากทาง รองหนึ่งที่ออกมาให้สัมภาษณ์
แล้วก็บอกว่าก็เคยคบหากันช่วงนึงแล้ว
มีอีกคนนึงนะที่เคยคบหากับมินนี่
อ๋อเหรออดีตเพื่อนชายคนสนิทเหรอ?
อยู่ที่จังหวัดเลยแล้วเขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
สัมภาษณ์ด้วย เออเออ อยากจะรู้แล้ว ใช่ ค่ะ
ในมุมของเขาอะคบหากันแล้วเป็นยังไงใช่ไหมอ่า
เขาบอกว่ามินนี่เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีร่าเริง
เป็นที่รักของทุกคนชอบเลี้ยงเพื่อนฝูง
และเรื่องที่บอกว่าคุณผู้ชมเห็นในข่าวป่ะ
ที่บอกว่าครอบครัวมินนี่เพิ่งมารวยช่วง สองสาม ปีหลัง
รวยจากอะไรไม่รู้ อันนี้ความจากคนแถวนั้นนะ

เคยเห็นอันนี้ใช่ไหมอันนี้เพื่อนชายที่เขาเคยคบกับคุณมินนี่
คือเขาบอกเลยบอกว่าจริงครอบครัวมินนี่น่ะ
เขาก็ร่ำรวยมาตั้งแต่แรกนะ ไม่ใช่มารวย สองสาม ปีก่อนครับ
เหมือนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้เราก็เลยถามช่วงเวลาที่คบกันเป็นยังไง
เพื่อนชายคนสนิทอดีตเพื่อนชายเขาก็บอกว่า
มินนี่น่ะไปเรียนต่อต่างประเทศที่จีน
แล้วช่วงโควิดเนี่ยนะมินนี่นำเข้าหน้ากากอนามัยมาขาย
คือไลฟ์ขายเองเลยขายกระเป๋าแบรนด์เนม
หลังจากนั้นก็เงียบหายไปมาเป็นข่าวอีกทีนึงก็อ้าว
โดนจับเรื่องเว็บพนันออนไลน์นั่นแหละ
เพื่อนชายคนสนิทก็ยังบอกว่าตกใจนะ
แต่ไม่เชื่อว่ามินนี่จะเป็นคนทำเว็บพนันตามที่ตกเป็นข่าว
แล้วมินนี่เคยมาปรึกษาอะไรบ้างอะเขาบอกอ๋อ
มินนี่เคยมาปรึกษาผม เรื่องทำโต๊ะบอล กับเรื่องรับหวยใต้ดินแหละ อ่า อืม
เออแต่ผมน่ะบอกมินนี่ไปบอกโอ๊ยเดี๋ยวนี้คนเขาไม่เล่นกันหรอก
เขาไปเล่นกันผ่านออนไลน์กันหมดแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อมินนี่อีก
ทีนี้ส่วนที่มินนี่ให้สัมภาษณ์ทางสื่อเนี่ยนะคะ
ก็คิดว่าจริงน่าจะเป็นคำให้สัมภาษณ์จริงแหละ
เพราะมินนี่เขาเป็นคนตรงไม่ยอมคนหากโดนทำร้ายก่อน
คือดูจากการสัมภาษณ์วันนั้นอดีตเพื่อนชายคนสนิทบอกเลยนะ
เนี่ยมินนี่มีอารมณ์โมโหอยู่ด้วย แล้วมินนี่ไม่ได้ถูกใครสั่งให้มาพูดแบบนี้แน่นอน อืม
เชื่อไหมว่ามินนี่เป็นเจ้าของเว็บพนัน เขาบอกว่าเขาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ก็ต้องมาดูกันที่พยานหลักฐานเหมือนกัน
ลองฟังค่ะตอนที่เราไปคุยกับอดีตเพื่อนชายคนสนิทของมินนี่นะคะ ทำไหมอันนี้เราไม่รู้เลยว่าเขาทำหรือเปล่าเราไม่ได้ฟันธงว่าเขาทำแต่ เปรยๆแล้วก็ดูแล้วว่าผมผมไม่เชื่อซ้ำว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้ นี่ก็ไปเปย
น้องก็ผู้หญิงตัวเล็กเองน้องเป็นคนนิสัยดีนะครับแต่ถ้าโดนกระทำมันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
นั่นแหละครับผมเขาข้องใจอยู่ว่าทำไมถึงไปบอกว่าน้องเป็นระดับเจ้าแม่